พื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะฮะ

วบคู่กับทางจังหวัดนครสวรรค์
โดยเบื้องต้นนะครับทาง นายโจ้เนี่ย

คือทางเจรตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
นายโจ้เนี่ยยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ ล่าสุดศาลจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับ
ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็มีรายงานออกมานะฮะ
ว่าตำรวจชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่ม
แก๊งที่ทำร้ายผู้ต้องหาได้แล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็มันก็มีกระแสข่าวออกมามากมายเลย
ว่าตอนนี้นายโจ้อาจจะหลบหนีไปแล้วด้วย

เนี่ยได้มีการพูดไว้นะคุณนะเรื่องของที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามเอ๊ะ
ทางนายโจ้แล้วก็ชุดจับกลุ่มที่อาจจะมีความผิด จะหนีไปหรือเปล่า
คือทางพบตรบอกแบบนี้เลยบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจ
ทั้งตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจภาค แล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ข้นในมาตรการในการป้องกันการหลบหนีของนายโจ้
เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็ดคนนี้หลบหนีไปไหนนะครับ